ทีนี้ท่าทีของพรรคก้าวไกลนะคะ วันนี้เราก็พยายามสอบถามเรื่องนี้แหละว่า
ตกลงจะมีการโหวตได้สักกี่ครั้งถ้าสมมุติว่าครั้งแรกคุณพิธาไม่ผ่าน
วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวของแกนนำเท่าไหร่นะคะ
เราเนี่ยโทรคุยกับคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักนะคะ
ประเด็นเรื่องที่นายพิเชษเนี่ยบอกว่าก็คงจะให้โหวตได้สักสามครั้ง
เรื่องนี้เนี่ยคุณสิริกัญญาก็บอกว่ายังไม่ได้ตกลงกันว่าจะโหวตกี่วันกี่ครั้งอย่างไร
คิดว่าน่าจะเกิดจากการที่พักร่วมพูดคุยกับประธานสภาในการกำหนดวาระการประชุมก่อน
เร็วไปหรือเปล่าที่จะกำหนดว่าใช้เวลากี่วันในการประชุมกันกี่ครั้ง
แต่อันนี้คือเป็นการพูดคุยสัมภาษณ์ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์อาจารย์วันนอร์เมื่อสักครู่นี้
ครับ ทีนี้มันก็มีอีกประเด็นที่หลายคนก็กังวลว่าหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าสวจะถอนตัวกันเยอะ
เหมือนเสียงสวที่จะสนับสนุนคุณทิมพิธาเนี่ยเริ่มถอยหลัง
ซึ่งคุณสิริกัญญาบอกว่าก็ยังคงมั่นใจถึงแม้จะมีสวส่วนหนึ่งกังวล
แต่ถ้ายังยึดมั่นในอานัดเสียงของประชาชนส่วนใหญ่
ก็มั่นใจว่าน่าจะมีเสียงสวที่โหวตเลือกพิธาเป็นนายกค่ะ
ได้มีการตกลงอะไรกันเลยค่ะ แล้วก็คิดว่ากระบวนการนี้มันก็คงจะต้องเอ่อเกิดจากการที่ทางทางเอ่อ วิปของพรรคร่วมเนี่ยได้มีการพูดคุยหารือกับทางประธานสภาในการที่จะกำหนดวาระการประชุมมากกว่า ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ่อน่าจะยังเร็ว
ส่วนกรณีนายพิจารณ์ชาวพัฒนภงนะคะ
หัวรองหัวหน้าพักที่เดินทางเข้าพักก็บอกว่า
ก็มีการพูดคุยกับสวตลอดแหละ

เรื่องขอเสียงหนุนนายพิธาถึงจะมีคนเปลี่ยนใจ
แต่ก็มั่นใจว่าสวจะเคารพเสียงของประชาชน
แล้วก็บอกว่าดีแล้วที่นายเอกณัฐออกมายืนยัน
ว่าจะไม่มีการเสนอชื่อนายพีรพันธ์หัวหน้าพัก

และจะไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ซึ่งวันนี้คุณพิธาไม่ได้มีการปรากฏตัวให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
แต่ก็มีเรื่องให้ฮือฮาในโลกออนไลน์ค่ะ

ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกลับสู่

แล้วก็ต้องแคนเซิลไปหลังจากที่มีเหตุการณ์รัฐประหารขึ้นในปี ห้าเจ็ด

ประชาชนเขาได้ส่งเสียงของตัวเองออกมา
และประเทศไทยเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นพวกเราก็
เฝ้ารอที่จะฟังเสียงเพลงของคุณอยู่นะ
แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยมาที่ประเทศอันสวยงามของบ้านเราด้วย

พี่พิมห่วงสุขภาพพ่อบังคับออกกำลังบ้าง

ส่วนความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งพักร่วมนะคะ

และเชื่อว่าวันโหวตสวก็จะทำตามฉันทามติของประชาชนด้วย

แล้วก็ไม่อยากจะคิดไปถึงสถานการณ์ที่ว่า
ถ้าครั้งแรกไม่ได้สองไม่ได้สามไม่ได้

โหวตนายกได้กี่ครั้งอย่างไร
ให้เป็นหน้าที่ประธานสภาดีกว่า
ไม่อยากไปคิดตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราอยู่พวกเดียวกันแล้วเราก็จะ
โหวตให้กันอยู่แล้วนะครับตรงนี้คงไม่มีการเหมาะสมที่เกิดจะ
ให้คอมเมนต์ ไปในแง่อื่นไม่มีการคุยเรื่องก้าวไกลสละตัวเองออกจากรัฐบาล
ตัวติดกันครับเราเป็นมาจากฝ่ายประชาธิปไตยเป็นความเห็นของคุณพิเชษครับผมผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะกำ

ของท่านประธานสภาใช่ไหมครับว่าจะกำหนดอีกสองวัน
เหลืออาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันก็แล้วแต่ คือเสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ยเท่ากับว่าซีก ของพรรคก้าวไกลแปดพรรค ต้องการหกสิบสี่เสียงใช่ไหม หกสิบสี่เสียงจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดของสสก็ได้หรือว่าสองร้อยห้าสิบของสวก็ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่

การ วินิจฉัย ของ ท่านประธาน นั้นผเพราะว่าฝั่ง ร้อยแปดสิบแปด หลายคน ก็ยืนยัน

เขาบอกว่าเขาคงทำงานลำบาก อาจจะบอกว่าโหวตตามระบบ ค่ะ

ฝ่ายค้านแล้วก็การหาเสียงนโยบายก็ไม่ตรงกันอยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้เคยมีการสำรวจ

จะโหวตให้ พักที่รวบรวมเสียงข้างมากของสภาผู้แทนรัษฎรได้

บอกเพราะก้าวไกลยังไม่ถอยเรื่อง
การแก้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าไม่ถอยเรื่องนี้สวก็จะถอย
คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะหนึ่งในสองร้อยห้าสิบสว
วันนี้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
โดยเฉพาะชื่อพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ทำไมก้าวไกลไม่ไปชวนพักการเมืองอื่น

อย่างภูมิใจไทยเนี่ยเขามีตั้งเจ็ดสิบเอ็ดเสียง

คุณกิติศักดิ์บอกว่าถ้าพักก้าวไกลไม่เลิก
ไม่ลดเพดานเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
คงยากที่จะได้เป็นนายก
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่านายพิธาและพักก้าวไกล

ถ้าเป็นชื่อเศรษฐาหรืออุ้งอิงแพทองทานเนี่ย

แต่เพื่อไทยต้องไปสลัดก้าวไกลออกจากสมการพรรคร่วมก่อน
คือหมายถึงว่าถ้าเป็นแคนดิเดตจากเพื่อไทยแล้วดีดก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้านจะโหวตให้
ถูกต้อง คือถ้าเป็นพิธาเนี่ยไม่ได้แน่ๆถ้าเป็นเศรษฐาหรือแพทองทานแต่ยังมีก้าวไกลอยู่ด้วยก็ไม่ได้
สรุปคือเอาก้าวไกลออกจากรัฐบาลจะโหวตให้ว่าอย่างนั้นเถอะ
อย่างนั้นเลยส่วนท่าทีของสมาชิกวุฒิสภาก่อนวันโหวตสิบสามกรกฎาคมนะครับ
คุณกิติศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวันที่สิบและสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ที่เรียกว่าซ่อนรูปไว้ในการนิรโทษกรรม ซึ่ง เพื่อไทยก็ออกมาอ้อมแอ้มนะครับว่าแต่ไม่เห็น อืม
ด้วยตรงนี้ที่จะนิรโทษกรรม นี่ คือสิ่งที่สวกิติศักดิ์ไม่ไว้ใจ อืม
คุณพิธาผู้อยู่เบื้องหลังและพรรคก้าวไกลครับ อ่า
อันนี้ในมุมของคุณกิติศักดิ์นะ ปกติสวนี่กฎหมายระบุไว้ใช่ไหมคะว่า
ต้องมีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ปีแรกของการบังคับใช้รัฐมนูญฉบับนี้
คือคุณกิติศักดิ์คงหมายถึงว่าไม่ต้องมาลุ้นเสียงโหวตของสวไง
เห็นเมื่อกี้บอกว่าจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับสว
ก็คือจะได้ไม่ต้องมาถามสวไงว่าคุณต้องโหวตตามระบบนะ
คุณจะโหวตหรือคุณจะไม่โหวต คุณไปหาเสียงสอสอ บรรดาพักการเมืองของพวกคุณเลย
มันทำได้ใช่ไหมคะ ทำได้ฮะก็ถ้าเขาได้เสียงสอสอมา
คือจะเป็นสสหรือสวก็ได้รวมกันให้เกินสามเจ็ดหกกันแล้วกัน

ถูกต้องเพราะถ้าคุณได้พักไหนมาก็แล้วแต่มาเพิ่มเติมเนี่ย
จนสามหนึ่งสองบวกเข้าไปแล้วเป็นสามเจ็ด
คุณจะเพิ่มพักร่วมหรือจะชวนให้เขาช่วยโหวตให้
โดยไม่ต้องเป็นพักร่วมรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ย
สวจะโหวตหรือไม่โหวตกี่คนไม่มีความหมายแล้ว
ก็จะได้ไม่ต้องมากดดันกันไม่ต้องมาบีบบังคับกันว่าอย่างนั้น

คุณมณ์เทียนบุญตันหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับ

เสียงข้างมากของสภาผู้แทน เลือกอย่างไรสวก็ต้องดำเนินการไปตามนั้น

ยืนยันหลักการเดิมนะฮะก็คือหลักการที่
เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งขณะนี้เราก็ทราบนะฮะว่าได้
มีพรรคการเมืองที่ได้รับเสียง
คะแนนเสียงมาเป็นลำดับหนึ่ง
แล้วก็มีการรวมกับพักอื่นอีกหกพัก
รวมกันเป็นแปดพรรคมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ยังยืนยันในหลักการที่ว่า
เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยน่าจะเป็นเสียงตัดสิน
สำหรับผมโดยส่วนตัวก็คือจะโหวตตามมติ

ผมใช้หลักการนี้แล้วก็ไม่ต่างจากปีหกสอง
ปีหกสองเราก็เลือกผู้ที่รวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้
ใช่ไหมครับปีนี้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะใช้หลักการอื่น
สวอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณประภาสีสุฉันทบุตรนะครับ
ยืนยันว่าไม่เปลี่ยน ที่เคยบอกว่าจะโหวต ให้นายพิธาเป็นนายก
เนื่องจากเลือกโหวตให้นายกที่มาจากพักเสียงข้างมากในสภาผู้แทนรัศดร
ถ้านายพิธาไม่ได้รับเลือกเป็นนายกหรือเกิดอะไรยังไงขึ้น
จนเขาให้พักอันดับสองเสนอแคนดิเดตเป็นนายก
แล้วเขายังมีเสียงข้างมากอยู่ ก็จะเลือกให้
คือจะเลือกให้กับพักที่เป็นเสียงข้างมากในสภาไม่เลือกพักข้างน้อย

เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือว่าเรื่องหุ้นไอทีวีที่ยังรอการตัดสินอยู่ของคุณพิธา
คุณประภาษีบอกอันนี้ไม่ใช่ประเด็น
ไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของสวเพราะมีหน่วยงานอื่นองค์กรอื่น
เขาทำหน้าที่ตัดสินเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว
คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาที่เคยประกาศว่าจะโหวตตามเสียงข้างมากของสภาผู้แทนนะฮะ
ตอนนี้บอกเปลี่ยนใจแล้วไม่โหวตให้นายพิธาแล้ว
หลังจากที่มาพิจารณาอย่างละเอียดเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกล

ถ้านายพิธาและพรรคก้าวไกลยอมยกเลิกเรื่องการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองก็พร้อมยกมือให้
โดยคุณเฉลิมชัยเนี่ยคาดว่าจะมีสวไม่ถึงสิบคนที่จะยกมือให้กับนายพิธา
และยอมรับว่ามีตัวแทนของพรรคก้าวไกลเนี่ยติดต่อมาหาสวหลายคน

คุณทรงเดชเสมอคำหนึ่งในสวนะฮะ
บอกว่าเดิมเคยมีหลักการโหวตให้กับพักการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก

เพราะไปดูอย่างละเอียดแล้ว

ไม่สามารถโหวตให้หัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายกได้จริง
ทางเดียวที่จะโหวตให้คือต้องไม่แตะต้องเลย
ไม่ใช่แค่ยกเลิกต้องไม่แก้ไขด้วย

คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาธิการพัก
ขอปฏิเสธข่าวที่บอกว่า
จะเสนอชื่อคุณพีรพันธ์สาลีรัฐ
วิภาคหัวหน้าพักแคนดิเดตนายกของพรรค
โหวตแข่งนายกกับนายพิธา ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
แม้จะอยากเห็นนายพีรพันธ์เป็นนายกแต่ต้องยอมรับว่า
พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งได้สสสามสิบหกเสียง
ไม่เพียงพอต่อการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
คุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้สนับสนุนการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วย
เพราะฉะนั้นไม่มีแต่มีข่าวว่าเขาจะประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
กรกฎาคมนะ คุณอนุชาบุรพชัยศรี
รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวจะเลื่อนปาร์ตี้ลิสต์ขึ้นมาแทนคุณพีรพันธ์ ค่ะ
บอกว่าพักจะประชุมกันก่อน สิบเอ็ด กรกฎาคม
เพื่อกำหนดทิศทางเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีการส่งคันดิเดตชิงหรือเปล่าหรือจะโหวตแบบไหนอย่างไร
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยยืนยันเช่นเดิมฮะ
ว่า พรรคภูมิใจไทยไม่ขอร่วมจัดตั้งรัฐบาล
และไม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมือง ที่มีจุดยืนนโยบายในการแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง คุณอนุทินบอกบอกสั้นๆแค่นี้ว่า จุดยืนยังเหมือนเดิม ก็คือไม่ยกมือให้ไม่โหวตให้ ค่ะ อืม